ดูเรื่องราววัยรุ่นที่เชียงใหม่ที่เขาทะเลาะกันก่อน
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยนะพอมีการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ

เพราะว่าคนที่ถ่ายไว้ได้
คือจริงเขาไปนั่งพักผ่อนอยู่บนสะพานแห่งนี้

เขาแอบถ่ายนะคุณน้ำเสียงเขาดูหวาดกลัว
ใช่เขาก็ไม่กล้าหนีไปไหนนะแต่ว่าเห็นจัดเลย
ใช่ค่ะก็เนี่ยพอมีการรุมทำร้ายกันเสร็จแล้วนะ
ประเคนหมัดศอกเข่าเนี่ยแล้วสักพักก็แยกย้ายกันไป
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณสี่ทุ่มกว่า
อันนี้คลิปหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งจากกล้องหน้ารถค่ะ
คุณผู้ชมขอกล้องหน้ารถของพลเมืองดีหน่อย ครับ
อีกคลิปหนึ่งอันนี้เดี๋ยวขอภาพอีกคลิปหนึ่งเลย
อันนี้ค่ะอันนี้คืนวันที่สิบเก้านะ
ซึ่งวัยรุ่นมากันแบบยี่สิบกว่าคนจอดรถขวางถนนสายเชียงใหม่ลำพูนอะ
แล้วก็มีการคว่างปลาวัตถุมีการชกต่อยกัน
แล้วก็มีการขับรถไปตามถนนสายต่างขับด้วยความเร็วอะ
เห็นแล้วก็แบบน่ากลัวค่ะ
ดังนั้นคนที่ใช้รถใช้ถนนคืนนั้นเนี่ยก็เดือดร้อน
ยังมีอีกสองคลิปค่ะคุณผู้ชมจะให้คุณผู้ชมดู
มีกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครเชียงใหม่

ใช่ค่ะวัยรุ่นวุ่นวายอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาเลยเอาคลิปเหล่านี้มาเชื่อมโยงกันนะคุณนะ
ว่าตอนนี้โอ้โหแก๊งวัยรุ่นอารวาสหนัก
ทำร้ายคนอื่นแล้วก็กวนเมืองกันแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นจุดหน้าตลาดดอกไม้นะ
แล้วก็ที่ต่อยกันบนสะพานจันสมวิ่งลงมาจากสะพานด้วย
ก็มีเป็นคลิปสุดท้ายที่เอามาให้ดูนี่เห็นไหมคะอยู่บนสะพาน
ดำดำไหมกำลังจะวิ่งลงมาแล้วอะค่ะ

ไปเจอคุณป้าที่เขาขายของฝาก
อยู่ติดกับริมฟุตปาดของตลาดดอกไม้เนี่ยนะ
ป้าเนี่ยนะขายของที่นี่มาเป็นสิบปี

มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคืนวันนั้นน่ะจู่เนี่ยนะ
กลุ่มวัยรุ่นเขาเป็นชาวไทยใหญ่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดใต้สะพานเป็นสิบคันเลยค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะเป็นการแย่งผู้หญิงกัน
คุณป้าได้แต่มองนะเสียงมันดังมาก

ฝ่ายที่สู้ไม่ได้ก็วิ่งหนีขึ้นไปสะพานจันสม

ลูกค้าป้าเนี่ยตกใจป้าก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
โทรไปสองรอบกว่าตำรวจจะมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
พอมาถึงเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนไปทางถนนหน้าเทศบาลนครเชียงใหม่
แล้วป้าบอกว่าอยากให้ตำรวจตามกลุ่มวัยรุ่นนี้มาดำเนินคดีหน่อย
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าหลังจากได้รับแจ้ง
พอไปถึงเนี่ยนะวัยรุ่นแยกย้ายกันไปแล้ว
ส่วนที่ไปตลาดดอกไม้พอไปถึงในกลุ่มวัยรุ่น

คือเอาง่ายยึดรถได้คันเดียวค่ะ
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับไปยังไม่ได้มีการแจ้งความ

อันนี้บนสะพานจันสมที่วัยรุ่นเขาทะเลาะกันนะ
แต่ทีนี้ก็ต้องมีการประติดประต่อเรื่องราวกันนะ
ว่ากลุ่มวัยรุ่นคือตั้งแก๊งกัน
แล้วก็อารวาสขับขี่รถ
ปาดไปปาดมาบนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนก่อน

และทีนี้วันที่ยี่สิบก็น่าจะมาอารวาสแถวสะพานตรงนี้
จนก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
ก็ให้ตำรวจเข้าไปดูแลเรื่องของคดีนี้หน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ